พี่บุ๊คครับน้องปุ้ยคุณผู้ชมหลับลึกไหม หลับลึกไหม
รู้ไหมว่าแบบคนปลุกยากไหมหรือว่าถ้าใครมาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะเคยเป็นไหม หลับลึกเวลาเพลียผมเนี่ยไม่ผมไม่ลึกเออ
ตื่นตื่นสะดุ้งตื่นง่าย อ่าสะดุ้งตื่นง่ายหลับลึกเป็นเหตุครับ
ครับเพราะว่าบ้านนี้ลืมล็อกบ้านล็อกรั้วรั้วประตูบ้านเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ครับเดินเข้ามาทำอย่างกับมาช้อปปิ้ง
อืมเข้าไปเอาโทรศัพท์มือถือสองเครื่องของคนที่หลับอยู่ในบ้าน
ครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไปดื้อๆเลยฮะ แล้วคิดดูแล้วคนหลับอยู่ในบ้านคือ
วางโทรศัพท์ข้างตัวแท้ๆ แต่ว่าหลับลึกจริงๆลึกหลับกลางวัน ใช่ เออนี่แหละฮะ
หลังจากคนใช้เฟซบุ๊คชื่อสุธิมาแค่ผู้หญิงธรรมดาโพสต์คลิปวงจรปิดนะครับ
เป็นภาพของผู้ชายคนร้ายรูปร่างทวมอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาวนเวียนอยู่แล้วก็แอบเข้าไปในบ้านหลังนี้แหละ
ขโมยโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านการเคหะสอง ครับ
เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายคือพี่สุรเดชพรมดีอายุสามสิบสองปี

เขาเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยหลับสบายเชียวอยู่ในห้องนอน

ตื่นมาที่คุณผู้ชมดูสิครับ ที่นอนก็เป็นแบบนี้แล้วพี่ก็ชี้นี่ ครับ
โทรศัพท์ก็ชาร์จอยู่ตรงนี้สองเครื่องมันเอาไปหมดเลย
แล้วเหมือนใกล้ใกล้เขามากนะ เออมันต้องก้มหยิบอะคุณผู้ชมฮะ ครับ
คือมูลค่าสองเครื่องนี้รวมกันประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยแล้ววางไว้หัวนอนใกล้ๆตัวด้วยพี่บุ๊ค
เออนะฮะเขาจึงไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านครับ
เห็นชัดเลยว่ามีคนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาก่อเหตุแบบหน้าตาเฉย
นี่กล้องวงจรปิดอันนี้ที่ส่องไปที่บ้านเขา
ก็ยอมรับว่าประมาทแหละนะฮะ
แฟนเนี่ยออกจากบ้านไปไม่ได้ล็อกรั้วนะครับ
คนร้ายก็เลยเข้ามาลงมือได้อย่างง่ายดายนะฮะ
พี่สุรเดชยังบอกอีกว่าเอาคลิปภาพหลักฐาน
แล้วก็ให้แฟนสาวเอาคลิปลงโซเชียลมีเดีย

ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับลงพื้นที่หาข่าว
แล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดในบ้านที่ใกล้เคียงนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าน่าจะจับได้เร็วนี้แหละ

มันย่องเข้ามาขนาดนี้พี่เขายังไม่รู้เลยนะ